ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญตอนนี้

ซึ่งวันนี้เองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้เข้าประชุมนะคะร่วมกับคณะกรรมการการอุดมศึกษาค่ะ

คุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั้น
ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อมาอย่างยาวนานค่ะ
และคาดว่าในวันนี้จะได้ข้อยุติว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
จะใช้สำหรับมาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ และวรรคสอง
เพื่อเข้าแก้ไขปัญหาในครั้งนี้หรือไม่ค่ะ
สำหรับหลังจากเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
พลเอกดาพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ได้เรียกสภามหาวิทยาลัยอสัมชัญ
เพื่อที่จะเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไกล่เกลี่ยได้นะคะ
จึงให้เวลาทางมหาวิทยาลัยทางสภามหาวิทยาลัยค่ะ
กลับไปพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
แต่ถึงขณะนี้แล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปจากทั้งสองฝ่าย
เนื่องจากว่ายังคงมีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกัน
และวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่จะครบกำหนด
สำหรับกรอบระยะเวลาที่ให้ไว้
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเอง
เชิญคณะกรรมการการอุดมศึกษา
เข้ามาประชุมที่ห้องจันเกษมกระทรวงศึกษาธิการ

ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะกำหนดใช้มาตรการใด
ในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ซึ่งแนวทางที่พอจะเป็นไปได้ในขณะนี้
คือการใช้พรบสถาบันอุดมศึกษาเอกชน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เข้าแก้ไขเพิ่มเติม
ฉบับที่สอง ปีพุทธศักราช
ตามมาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ วรรค สอง
ตามที่ทางคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะ
ได้มีมติเสนอต่อรัฐมนตรี
ให้เข้าใช้อำนาจเข้าควบคุมการบริหาร
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน
โดยจะจัดตั้งคณะกรรมการ
ในการทำงานขึ้นมาหนึ่งชุด

ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน

ว่าการกระทรวงศึกษาธิการก่อนหน้านี้
ก็บอกว่าหากจัดตั้งคณะกรรมการ

ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือน

ก่อนที่จะคืนอำนาจให้กับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ
สำหรับการประชุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ก็จะเป็นการประชุมระหว่างรัฐมนตรี

และคณะกรรมการการอุดมศึกษา
เพื่อหารือสำหรับมาตรการในการแก้ไขปัญหา

ไม่ได้เชิญสภามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญมาร่วมด้วยค่ะ
แต่หากทางสภานั้นอยากที่จะเข้าร่วม
ก็อนุญาตให้เข้าไปรับฟังและติดตามผลค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองจะเกาะติดความคืบหน้า
และรายงานผลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะ ดิษรดาวิชัยดิษฐ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกระทรวงศึกษาธิการ
ขอบคุณคุณดิตรดาวิชัยดิตด้วยนะคะ
จะใช้มาตรการอะไรในการแก้ไขปัญหาปมขัดแย้ง
ภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญก็ต้องติดตามกันช่วงบ่ายนะคะกับหน้าจอไทยรัฐทีวีค่ะ